สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่สิอะ
ติดคออีกแล้ว สาระเปาอะ ไม่เดี๋ยวคนซาลาเปาติดคอนะ
ตายนะ โอ้ยังไม่ตายหรอกหนุ่มไม่ ชักนะชักนะ
ติดคักนะ เอ้าสดใหม่ให้เยอะสวัสดีครับ อืม เออ อ้าว
วันพฤหัสแล้วค่ะ วันพฤหัสที่อากาศดีๆนะพี่นะ
อากาศดีมาก เป็นแบบว่าในรอบแบบ หลายวันแต่เขาบอกว่า
คาดการณ์เอาไว้จริงหลังจากนี้เดี๋ยวจะมาอีก
แต่ว่าวันนี้ก็อากาศดีใครที่อยากทำกิจกรรมข้างนอก
วันนี้ก็สามารถที่จะแบบว่าออกไปทำได้หน่อยนะคะ
อะไรนะ ไอ้โดมบ่นร้อนหนุ่ม วันนี้ เขาบอกว่าวันนี้ปีเนี้ย ตลอด ร้อนมาก
ทำใจกันเลยทะลุสี่สิบแน่นอน แต่จะไป จบที่ วันนี้บาทะลุไปแล้วในบางพื้นที่
บางที่สี่สิบเอ็ดแล้วเพราะ ฉะนั้นเขาก็คาดการณ์ว่าสูงสุดน่าจะจบที่สี่สิบสาม ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกไม่ใช่สี่สิบสามหรอกบางที่อาจจะสี่สิบห้าหรือเปล่า
แล้วเราจะอยู่ยังไงแค่นั้นเอง ถูก ค่ะแล้ว เราจะยังไงคุณก็ ไปสิ
คุณก็ไปสิคุณอยู่ไม่ไหวคุณก็ไป โอ้โห ไม่น่าพูดประโยคนี้ว่าเราเราจะอยู่ยังไง
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราเล่าข่าวไปเรื่อยก่อนนะคะก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ทุกคนก็เฝ้าติดตามกัน
เรื่องของชายหนุ่มคนนึงก็คือเป็นชายคลั่งที่ไปกราดยิงนะคะ
มีผู้เสียชีวิตสามแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายรายเลยทีเดียวค่ะ
ภายในบ้านพักหมู่บ้านกรุงเพชรวิลล่าที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ทางพลตำรวจโทธนายุทธ์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ก็เปิดเผยบอกว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามขั้นตอนนะคะ
ใช้ยุทธวิธีจากเบาไปหานักส่วนสาเหตุที่เหตุการณ์มันยืดเยื้อไปถึงสิบห้าชั่วโมงเนี่ยค่ะ
เนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุยิงตอบโต้ตำรวจ ก็ต้องมีการนำชาวบ้านออกมาให้หมดก่อน
ถึงจะสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้นะคะ
ตำรวจก็พยายามเจรจาแล้วแต่ก็ไม่เป็นผล
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็ยิงตอบโต้กลับมาจากชั้นสองของบ้านนะคะ
โดยโลกกำบังของทางตำรวจเองจำนวนหกนัดเนี่ยก็มีสภาพยุบนะคะ
ถ้าตำรวจไม่มีโลกกำบังคงได้รับบาดเจ็บ

โดยผู้ก่อเหตุเขามีการปิดไฟอะค่ะแล้วก็ใช้ผ้าม่านรวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเนี่ยเอามาเป็นที่กำบังก็ทำให้ตำรวจ
ที่เกิดเหตุคนนี้ก็คือเขาชอบฝึกยิงปืนจนเกิดความชำนาญแล้วก็ขณะเกิดเหตุเนี่ยเขาก็จะยิงปืน
Double Tap หรือว่ายิงรัวหลายนัดตอบโต้กลับมา
เพราะว่าสภาพศพของผู้เสียชีวิตสามรายที่โดนผู้ก่อเหตุยิงค่ะ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นก็พบว่ามีรอยกระสุนรวมกันมากกว่าสามสิบนัด
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือมีผู้เสียชีวิตสี่รายก็คือรวมถึงผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
ก็จะมีคุณโอ๊ตอายุ ยี่สิบสอง ปี คนนี้เนี่ยก็จะเป็นคู่กรณีของคนก่อเหตุ
แล้วก็คุณเบลอายุยี่สิบสองปีคนนี้เป็นเพื่อนคู่กรณี
ซึ่งคุณเบลเขาก็จะไปเป็นพยานที่ศาลในวันนี้นะคะ
ส่วน นายสิริพัฒน์อายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้เป็นพนักงานขนส่งพัสดุ
แล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุเองคือในปิงอายุยี่สิบเก้าปี

ส่วนผู้บาดเจ็บนะคะทั้งหมดมีสามรายนะคะ
ก็จะเป็นทางด้านตำรวจนะคะที่เข้าไป ดูแลในพื้นที่
ในช่วงที่มีการเกิดเหตุก็มีท่านหนึ่งก็ถูกยิงที่บริเวณก้นนะคะ
ท่านหนึ่งถูกยิงที่บริเวณช่วงแก้มแบบนี้ค่ะ
นี่ก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเองเขาก็มีการบอกบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
จะเข้าไปเยียวยาครอบครัวผู้สูญเสียตามขั้นตอนตามกฎหมาย
ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของความเสียหายและความรู้สึกก็จะให้นักจิตวิทยาเข้ามาดูแลค่ะ
ซึ่งทางจังหวัดเพชรบุรีเองเขาก็ถือเป็นเมืองแห่งธรรมะเขาบอกว่ามันไม่สมควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ท่านผู้ว่าบอกแบบนั้น ก็เรียกว่าเป็นข่าวที่ติดตามกันเยอะ
ติดตามเพราะว่าติดบ่อย คนเราเริ่มแบบว่าอย่าไปชินนะกับคำว่ากราดยิงอะ
บางทีก็อันเนี้ยเขาก็เรียนเรียนยิงปืนมาแล้วด้วยซ้ำไป อืมจะเป็นคนชอบยิงปืน
คำถามที่สังคมถามว่าวันนี้เฮ้ยการพกปืนมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วอันนี้เขามีการจดทะเบียนปืนด้วยอะ ก็ตำรวจเขาก็
แต่จริงแล้วคือเขามีอาการหลอนอยู่ แล้วแล้วก็ตัวแม่ของเขาเองเนี่ย อืม
ก็ไปเซ็นรับรองเรื่องของปืนให้ลูกเขาถือ แต่ว่าหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นในเมื่อเหตุการณ์ครั้งแรกที่มันมีประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือไปที่มีเรื่องกันครั้งแรกเลยเนี่ย
คือบ้านเขาอยู่ตรงข้ามกันอืมเสร็จแล้วปรากฏผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็เข้าไปอารวาสในบ้านของผู้เสียชีวิตก่อนโดยการใช้อาวุธปืนเนี่ย
ไปตบหน้า ไปตบหน้าทีเนี้ยมันก็เป็นคดีความขึ้นมา
ก็มีการแจ้งตำรวจหลังจากนั้นก็ขึ้นสู่กระบวนการทำชั้นศาลต่างนานา
จนกระทั่งสุดท้ายก็คือเมื่อวานนี้เป็นวันที่ทั้งสองท่านเนี่ย
ที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาต้องไปขึ้นศาล และทางผู้ผู้ ค่ะ
ก่อเหตุก็ต้องไปขึ้นศาลด้วยเหมือนกันหลังจากนั้นยังไม่ทันไปขึ้นศาล
ก็คือก่อเหตุยิงก่อนแต่ประเด็นถามว่าแล้วตอนที่เอาปืนไปตบ
ทำไมปืนกระบอกนั้นยังอยู่ในมือของผู้ก่อเหตุ
จนกระทั่งถึงวันที่ที่ยิง อืม เข้าใจค่ะ ที่จริงคนถูกยึดหรือ
เออจริงจริงอะไรแบบนั้นแต่วันนี้ตามกระบวนการเขาอาจจะแบบ
เป็นอาวุธปืนที่แบบ มีทะเบียนมีผู้เซ็นรับรองอะไรอย่าง
ต่างนานาไงมันก็เลยแบบทำให้แบบปืนกระบอกนั้นไม่ได้ถูกยึดไป
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยก็มาใช้ก่อเหตุ เนี่ยค่ะแล้วเขาก็ครอบครองปืนไม่ใช่แค่กระบอกเดียวด้วยนะ
เนี่ยก็ ก็ก็ไม่ไม่แน่ใจแหละก็บอกว่าแต่ว่า แต่มีปืนยาวด้วยค่ะ
รู้สึกจะมี จะมีเหตุที่เขาทะเลาะกันเนี่ยก่อนก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ทางฝั่งของผู้ผู้อ่าผู้ไอ้และผู้ก่อเหตุเนี่ยก็มีการมาบิดมอเตอร์ไซค์ ก็
หน้าบ้าน เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เคยมีการเอามีดปังตอเนี่ยไปขู่ ก็คือเหมือนกับว่า อืม
เหมือนแบบเกี่ยวย่าอย่างเงี้ยแล้วก็มองไปในมองไปที่ในบ้านมองมองอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็มานอนอยู่ที่มอเตอร์ไซค์เอามือ อืม
นอนปะมองมองไปในบ้านเนี้ยชิลมองในบ้าน
อะไรอย่างเงี้ย อ่าเขามีกรณีเรื่องของยาเสพติดด้วยก่อนหน้านั้นที่ที่บอกว่าเอาปืนเข้าไปที่บ้านเพราะรอบนั้นเนี่ยมีเรื่องของการไปไปทำร้ายกันใช่ไหมคะ
แล้วก็เช็คเรื่องของยาเสพติดก็มีเรื่องยาเสพติดไปด้วยตั้งแต่ตอนนั้นมันเลยเป็นคดีความในชั้นศาลเนี่ย
ทุกคดีอะตอนนี้ทุกทุกคดีที่แรงแรงมียาเสพติดหมดเนอะ
มีทุกคดีใช้คำว่าทุกคดีดีกว่า มียาเสพติดหมดเลยอะ อืม ค่ะ
ก็ต้องกลับไปดูกัน คุณหนุ่มฮะใครอยากจะเลือกตั้งล่วงหน้าทำยังไง
มันข่าวคุณ อะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ของคุณส่งให้ผมมันคือล้อนี่ คนละ อัน ถ้าเธอเอานี่กลับไป เราจะไม่แลกเหรอ โอเคโอเคโอเคตาม สบาย
วันนี้ต้องติดตามกันหลายอย่างเกี่ยวกับการเมือง
อย่างเช่นคนชอบไปถามลุงตู่
ว่าสรุปแล้วเนี่ยทีมเศรษฐกิจใคร
จะมาเป็นทีมเศรษฐกิจของรวมไทยสร้างชาติ

ครึ่งบ่ายนั้นคือถือว่าเป็นผู้หาเสียง

นะฮะคุณจวินอัธกระวีสุนทร

ทีมเศรษฐกิจชุดดังการค้าการลงทุนต่างประเทศ

นะฮะคุณวินเนี่ย
เคยอยู่อนาคตใหม่
แล้วก็เป็นก้าวไกล มาก่อนถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็มาเป็นส่วนหนึ่งทีมเศรษฐกิจของลุงตู่กันเราสังเกตว่าทีมเศรษฐกิจของรวมไทย
ถือว่าเป็นเด็กยุคใหม่ที่ประสบความสำเร็จนะฮะ ประสบความสำเร็จเลยจริงๆว่า
เราจะเห็นว่าเขาเอาเด็กที่แบบอายุไม่เกินสักสี่สิบสามสิบกว่าสี่สิบที่แบบว่า
สำเร็จด้วยตัวเขาเอง มาเป็นทีมเศรษฐกิจ
แต่ลุงตู่ก็ยังเป็นหัวหน้าอยู่ นะฮะก็เป็นการผสมผสานระหว่าง
คนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่เนาะนี่ทีมเศรษฐกิจของรวมไทยสร้างชาติ
ขณะเดียวกันที่จับตามองคือพรรค เพื่อไทย คำถามมานานแล้วล่ะ
สามปสามป ก็คือวันนี้สามปแยกไปหมดแล้วถูกต้องไหมฮะ
แต่อีกหนึ่งนี่คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
คุณสมศักดิ์เทพสุธิน เนาะ สามมิตรสามปอเราชัดเจนไปแล้ว
เป็นคาดิเดตไปแล้วสองอันนี้สามมิตรสามมิตรวันนี้ประกาศตัว
อย่างเป็นทางการเข้าพักเพื่อไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
และนี่ทีมสามมิตรยกกันเข้ามาเนี่ย หัวหน้าพรรคก็ได้มีการมอบเสื้อ

มาอยู่พักคุณมดดำแล้วเนอะ อะไรนะ ฮะ
พ่อเออน้องกับพ่อ พูดมาร้องฮะ พักคุณมดดำ ใช่ไหม
ดู อ้าวใช่ไหม พ่อคุณก็อยู่ใช่ไหม น้องกับพ่อ
ยังไม่ไป อ้าว คุณก็มันก็สารแหน่ พ่อไปพรุ่งนี้ ก็นั่นไง
เดสไลน์วันไหนแม่ที่ต้องมีสังกัดพักวันไหน
ก็พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็ฉันไปส่งพ่อ หมายถึงว่าถ้าโดยรวมรวมของการ
แบบว่าจะต้องเข้า นี่เพื่อไทยนี่ส่งทุกเขตเลยทุกเขตครบทุกเขต
ทุกเขตนะครบทุกเขต ของไทย นะครบทุกเขตจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของแต่ละพรรคเนี่ย
จะเป็นยังไงกันเห็นไหมของลุงตู่เองต้องวันนี้ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะฮะกับทีมเศรษฐกิจของลุงตู่
เพราะตอนแรกคนชอบไปถามเขาว่าทีมเศรษฐกิจคือใครทีมเศรษฐกิจคือใคร
วันนี้ทีมเศรษฐกิจเขาเปิดมาปุ๊บโอ้โห แต่ละคนเนี่ยถือว่า
เป็นคนที่ประสบความสำเร็จกันหมดเลยแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเศรษฐกิจของรวมไทยสร้างชาติ
ส่วนทีมเศรษฐกิจจริงแล้วมันเป็นความหวังเนอะตอนนี้เนาะ ความหวังของมนุษย์ทุกคนว่า
เขาดูจุดเด่นเลยว่าแต่ละพักเนี่ยทีมเศรษฐกิจคือใครขณะเดียวกันคำถามคือเราเข้าคูหาวันที่สิบสี่พฤษภาคม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามเลยว่าเราจะเลือกตั้งก่อนถ้าสมมุติเราติดวันที่สิบสี่เราจะเลือกตั้งก่อนยังไงบ้างเนี่ย
เรามีสิทธิ์ใช้กำหนดการวันเลือกตั้งล่วงหน้าคือเจ็ดพฤษภาคมสำหรับผู้ที่อยู่นอกเขตเลือกตั้งและผู้ที่อยู่ในเขตเลือกตั้งเนี่ย
แต่ถ้าสมมุติคุณไม่ได้ไปเลือกตั้งวันจริงคือวันที่สิบสี่เนี่ยนะครับเขาจะเปิดให้คุณลงทะเบียนตั้งแต่ยี่สิบห้ามีนาคม
วันเสาร์นี้คุณลงทะเบียนเลือกตั้งก่อนต้องลงทะเบียนนะฮะยี่สิบห้ามีนาคมถึงเก้าเมษายน
ซึ่งการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย ในเขตสิ่งที่ต้องทำคือยื่นคำร้องด้วยตัวเอง
หรืออาจจะมีการมอบหมาย ให้ผู้อื่นเนี่ยยื่นแทนต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตัวเองอยู่เนี่ย
สองไม่สะดวกก็ยื่นคำร้องทางปรายศนีย์สำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมในการลงทะเบียนในการสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
สำเนาบัตรประชาชนชุดหนึ่งนะฮะแล้วก็สำเนาบัตรที่มีรูปถ่ายแล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนที่ทางราชการเนี่ยออกให้
คำสั่งของทางราชการแล้วก็อย่างที่บอกว่าณวันนี้คุณมีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนนะฮะแต่ต้องทำเรื่องไปก่อน
เอกสงค์เอกสารก็ต้องเตรียมให้ครบ นะอย่างเช่นท้องถิ่นที่ตนพำนักอยู่ก็ต้องยื่นทางไปรษณีย์ก็ได้
ค่ะ เพราะเราเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คนจะคึกคัก คึกคักจริงๆนะฮะ อะเดี๋ยวกลับมา คุณชูวิทย์ กับทนายตั้ม วันนี้ทั้งวัน สรุปมีการบริจาค ครับ กันมากมากเลย
จากเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังให้หมดเลยคุณหนุ่มอยากจะเล่า โอเค โอเคค่ะ
อ้าวนะครับก็เรียกว่าเมื่อวานนี้นะฮะมีประเด็นเกิดขึ้นนะครับในช่วงก่อนที่จะปิดรายการเราเนี่ย
เราก็ได้มีการเปิดภาพนั้นขึ้นมาเหมือนกันเป็นภาพของถุงใบหนึ่งนะฮะ
แล้วข้างในเนี่ยก็มีเงินอยู่นะฮะปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยภาพที่ลงมาเนี่ยก็ลงโดยที่
แฉไปไถไปเนี่ยนะหลายคนก็ไปหาว่าเอ๊ะตกลงมันคืออะไรกันแน่
คือใครกันแน่หลังจากนั้นไม่นานแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ปรากฏว่าทางคุณชูวิทย์ท่านเองก็ได้มีการลงภาพเหมือนกัน
เป็นภาพที่แกเองเนี่ยถือป้ายเป็นค่ายเงินบริจาคนะฮะ
ป้ายละสามล้านบาทไปมอบให้กับทางโรงพยาบาลนะฮะ
หลังจากนั้นทนายตั้มเองก็ย้อนกลับมาอ่านนี่คุณชูวิทย์นะฮะ
ก็ลงไว้แบบนี้แฉไปไถไปเงินสองถุงถุงละสามล้าน
ที่นายตั้มพูดถึงเนี่ยนะครับเป็นภาพนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากภาพนี้ที่คุณชูวิทย์ได้มีการเปิดออกมาหลังจากนั้นทนายตั้ม
ก็เลยเปิดเลยฮะว่าอ๋อคนที่เขาพูดถึงก็คือ
ทางฝั่งคุณชูวิทย์นั่นเองและมีการโพสต์ที่บอกว่า
ก็จริงแล้วเนี่ยเหมือนตั้งข้อสังเกตว่าเงินเนี่ยไม่น่าจะเป็นหกล้าน
น่าจะมากกว่านั้น และทนายตั้มบอกว่าวันนี้แหละ ค่ะ
ก็เดี๋ยวยังไงลองติดตามกันดูอีกทีหนึ่งปรากฏคุณชูวิทย์เมื่อวานนี้บอกว่า
ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยววันนี้วันนี้นะฮะ
คุณชูวิทย์บอกว่าจะมีการแถลงข่าวประมาณเที่ยง ค่ะ
ทนายตั้มก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมขอพูดก่อนสิบโมงเช้าแล้วกัน
เพื่อที่จะได้เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยฝากไปถามคุณชูวิทย์
หลังจากนั้นวันนั้นอ่าหลังจากวันนั้นอ่าหลังจากเมื่อวานนี้นะฮะ
วันนี้ทนายตั้มก็เลยเปิดเปิดโต๊ะแถลงการสิบโมงเช้า
แล้วตามมาด้วยคุณชูวิทย์ตอนบ่ายโมง
อะเรื่องราวทั้งหมดวันนี้ทนายตั้มแถลงยังไงบ้าง
เราขออนุญาตเล่าข่าวก่อนนะฮะ
ที่เขาบอกสามล้านไปไถสีเทามาห้าสิบล้าน
บริจาคเอาหน้าที่ละสามล้าน

ผมไม่อยากจะสวนกระแสนะครับ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชมมาตลอดแต่พอรู้ความจริงมันหมดรักเลยจริง
ผมไม่อยากให้มีอาชีพแบบนี้สร้างประเด็นข่าวตีตีตีตีแล้วไถ
ใครยอมจ่ายก็ไม่พูดถึงเราจะยกย่องคนแบบนี้เป็นฮีโร่กันจริงหรอครับ
คุณชูวิทย์ก็โพสต์อย่างที่คุณหนุ่มบอกนั่นแหละตอบโต้ไปตอบโต้มา
คุณทนายตั้มเขาแถลงข่าวก่อนถูกต้องไหม สิบ โมงเช้าเราไปฟังเสียงทนายตั้มกันก่อนฮะ ใช่สิบ โมงเช้า เงินบริจาคที่อ้างว่าเอามาจากพวก
เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะให้สอบสวนกลางมีการสอบสวนต่อ นะครับว่า
ผมว่ามันเกินกว่านั้นครับเกินกว่ายี่สิบนะครับเกินกว่ายี่สิบ
ไม่รวมกับห้าสิบ ที่ เป็นเงินดิจิตอลนะครับ ค่ะ
อันนี้เป็นกรณีที่ทนายตั้มพูด
ก็คือประเด็นที่นายตั้มพูดขึ้นมาคืออะไรคุณพระดำ
ก็อย่างที่บอกกันนั่นแหละฮะว่าทั้งหมดเนี่ยเหมือนไปรับเงินมา
มันไม่บริสุทธิ์นะเงินมันไม่บริสุทธิ์นะ
ถึงขั้นว่าโรงพยาบาลจะต้องขอคืนเงินนะคุณหนุ่ม
ตอนนี้โรงพยาบาลอาจจะต้องขอคืนเงิน
แต่ขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าเป็นการ

แต่จะยกย่องคนแบบนี้เหรอ นะฮะ

ราชการคนหนึ่งผมรู้จักมานานแล้วล่ะ

ผมก็จะนำไปบริจาคอีก เรียกว่าผมเป็นคนดีหรือมาอย่าอย่ามาเรียกผมว่าเป็นคนดี
หรือมาศรัทธาอะไรผมเลยครับผมไม่ใช่ฮีโร่อยู่แล้ว
ส่วนคนที่จะถ่ายรูปถุงเงินนี้ได้ก็จะต้องเป็นเจ้าของเงินเขาว่าอย่างนั้น
น่าจะเป็นเจ้าของเงิน คนที่ให้รูปทนายตั้มบอกว่ายังไง
ส่วนคนที่ถ่ายรูปถุงเงินนี้ได้เนี่ยหลังจากตอบโต้ในเฟซบุ๊คทนายตั้มเขาบอกว่า
คุณชูวิทย์เนี่ยถือว่าเป็นไอดอลนะตัวคุณทนายตั้มเองก็บอก
คุณชูวิทย์เนี่ยเป็นไอดอลของเขานะ ซึ่งคุณชูวิทย์เนี่ยเป็นคนที่ใช้เงินซื้อไม่ได้
แต่ตนก็ได้ข้อมูลมาจากหลายสายโดยมีหลานคุณชูวิทย์คนนี้ด้วยนะ
เขาพูดถึงหลานคุณชูวิทย์คนหนึ่งตอนเนี้ย คนมีใครหลายคน นะบอกว่าบ้าหรือเปล่าที่จะออกมาแฉชูวิทย์ ทนายตั้มเขาว่าอย่างนั้น
เขาถามไงทนายตั้มเนี่ยบ้าหรือเปล่าที่จะออกมาแฉชีวิต
ได้รับเงินหกล้านบาทจากการจากสารวัตรสัว
สารวัสสัวเนี่ยมีการพูดถึงเยอะในตอนหลังจากที่พูดถึง

และยังมีเงินจากเครือข่ายอีกครั้งละสิบล้านบาท

ซึ่งเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่สามสิบห้าที่สนิทสนมกับ

คอยประสานต่างซึ่งตนก็ยังไม่ทราบข้อมูล
ตนยังทราบข้อมูลจากคนวงในอีกว่าคุณชูวิทย์เนี่ย

เป็นผู้ที่ทำธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้ากับกัญชา

นะฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องเงินกันเนี่ยแหละ
แต่ทีนี้ไปฟังคุณชูวิทย์พูดสักนิดนึงนะฮะ

จากนายพลออ่างกับปอปลา
ซึ่งนำมาให้ผมที่นี่
และทั้งสองถุงนั้นผมก็นำไปบริจาค
ผมเก็บไว้บางส่วนหรือไม่

ก็บอกมาผมก็ยังยืนยันว่าผมได้แค่นี้
ผมยืนยันว่าผมไม่มีทางออก

ผมจำเป็นต้องเอาเงินไปบริจาค

ซึ่งจริงควรจะให้ปปง.
ผมว่ายน้ำผมคิดว่าเงินเอามาให้อย่างนี้
กูซวยแล้ว แล้วกูจะทำยังไง

ก็จะเป็นการที่จะไปแจ้งว่ามีเงินมาให้ผม
แต่ผมคิดว่าการให้ปปง.

เหมือนร่างกายผมตายไปยังได้ไปบริจาค
ขณะเดียวกันเมื่อกี้คุณชูวิทย์ก็ตอบโต้มา
ซึ่งจริงแล้วอันนั้นคือคำตอบที่คุณชูวิทย์เขาพยายามสรุปมา
ทนายตั้มเนี่ยเขาฝากคำถามถึงคุณชูวิทย์นะคุณหนุ่ม
ว่าที่เคยโพสต์เฟซบุ๊คถึงนายแทนไทย
อ้าวมีการพูดถึงนายแทนไทยขึ้นมาอีกแล้ว

จากนั้นก็ไม่เคยโพสต์ถึงนายแทนไทยอีกเป็นเพราะอะไร

พานายแทนไทยที่เป็นเจ้าของเว็บพนันไปพบ

โดยจะร้องเรียนไปยังตำรวจสอบสวนกลาง
ให้ตรวจสอบเงินสกุลดิจิทัลมูลค่ากว่าห้าสิบล้านบาท
เข้าบัญชีของกล่องดวงใจดวงนี้หรือเปล่า

ที่ถูกนำไปบริจาคกับโรงพยาบาลและอื่นอีกหรือเปล่า

เขาบอกว่าไม่ได้รับเงินจากเว็บพนันออนไลน์
เพราะไม่กล้าคบค้ากับคนกลุ่มนี้
หลังจากนี้ก็เตรียมใจไว้แล้วว่าตนจะโดนอะไรบ้าง
แต่ที่ออกมาแฉทนายตั้มอะนะ
เพราะว่าผิดหวังกับนายชูวิทย์
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามของคนที่ตนเคยประกาศไว้ว่า

แล้วก็ไม่ได้โกรธแค้นอะไรคุณชูวิทย์เป็นการส่วนตัว

ที่ออกมาแฉแล้วเรียกรับผลประโยชน์นะ
เพราะเราเคยคุยโทรศัพท์กันมาก่อน

ตอนนี้แบบว่าไปรับเงินใครมาหรือเปล่า
ทนายตั้มบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เกมการเมือง
เพราะตนไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
และไม่ได้รับงานจากพักการเมืองคู่แค้น

ก็ยินดีที่จะร่วมมือกับนายชูวิทย์
เพื่อจะแฉโครงการทุจริตรถไฟฟ้า

ซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอีกหลายคน

เขาก็จะเขียนกระดานอธิบายเขาจะเขียนอธิบาย

คุณชูวิทย์ก็โต้นะเขาโต้ทนายตั้มนะ

เป็นรูปปึกเงินในถุงกระดาษ
ว่าทนายตั้มนำข้อมูลมาจากนายเปล่า

หลานที่ตนเนี่ยเลี้ยงดูมาเหมือนลูก
พร้อมยืนยันไม่เคยรับเงินห้าสิบล้านส่วนเงินน่ะในถุง
ที่ถุงละสามล้านบาทที่มีรูปอะ นายตำรวจนอกราชการสองคนชื่อย่อออ่าง กับปอปา นำมาให้ที่โรงแรมบอกว่าเป็นเงินของสารวัตรสัว อ่างกับ ปลาอืม
ซึ่งตนบอกว่าไม่รับเคลียร์แต่มีการยัดเยียดให้
จึงนำเงินสามล้านเนี่ยไปบริจาคหนึ่งที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
และอีกสามล้านไปบริจาคที่สิริราชพร้อมถามกับว่าทนายตั้ม
รับงานจากใครมาโจมตีผมส่วนกรณีที่ไม่แฉนายแทนไทยเพราะข้อมูลมันน้อย
อีกทั้งคุณสนทิก็พูดมาโดยตลอดอยู่แล้ว
บางช่วงบางตอนระหว่างการแถลงข่าวผู้สื่อข่าวถามว่ากล่องดู

ถึงคือใคร คุณชูวิทย์กล่าวว่าเล่นผมไม่ได้ก็มาเล่นลูกผม อืม อืม คือลูกชาย ก็คือลูกเขาน่ะ ค่ะ อืม น่าจะยังมีการ ตอบโต้กันต่ออีกไหมนะครับ ยังไง ต่อแล้วแม่
ไม่จบหรอก ไม่จบง่ายหรอก ยังไม่จบ
อันนี้คือต่างคนต่างตอบโต้ไปตอบโต้มาก็เราก็จะเห็นว่าคำ
ก็จะเริ่มมี คนที่เราได้ยินในข่าวมีชื่อคนได้ยินในข่าวหนึ่งสอง
มันคนละกรณีนะเขาก็ถึงถามกลับไปว่าเอาทนายตั้มไปรับเงินใครเปล่า
ตั้มบอกเขาไม่เกี่ยวกับการเมืองเพราะสิ่งที่เขาแฉไปไม่เกี่ยวกับการเมืองนี่
ถูกต้องป่ะแต่คุณชุวิตก็บอกอะเหรอแล้วเขาบอกว่าถ้าสมมุติคุณชูวิทย์ไม่สบายใจ
เดี๋ยวเขาจะมาร่วมแฉเรื่องรถไฟฟ้าด้วย อืม นะฮะก็ต้องไปตามดูกันต่อว่า เรื่องนี้บทสรุปจะไปอยู่ตรงไหน
จริงเพราะแต่ละคนก็เอาหลักฐานแล้วก็เอากระบวนการต่างมาพูดกันนะเนาะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคือก่อนหน้านี้ค่ะมันมีข่าวมาบอกว่าแฮคเกอร์มีการประกาศขายข้อมูล
ส่วนบุคคลของคนไทยกว่า ห้าสิบห้า ล้านคน หลายคนก็พยายามหาว่าเอ๊ะมันข้อมูลนี้มันหลุดมาจากที่ไหน
เขาพุ่งเป้ากันไปที่ หมอพร้อมค่ะ หมอพร้อมเพราะว่าก่อนอันนี้เรามีการใช้หมอพร้อมกันถูกไหมคะ
คือผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยบอกว่า
ทราบแล้วว่าเรื่องนี้มันมีคนพูดถึงกันจริงแล้วก็มีเรื่องของการแฮ็กข้อมูลมาจากส่วนไหน
ก็คือมีการตรวจสอบนะคะโดยระบบหมอพร้อมเนี่ยบอกว่าหากจะเป็นตัวแอปพลิเคชัน
ก็จะมีธนาคารของกสิกรไทยดูแลระบบ
ทดสอบเป็นเวลาหลายเดือนกว่าจะนำมาใช้
ค่ะจะบอกว่าระบบข้อมูลต่างของหมอพร้อมเนี่ย
จริงแล้วมันมีราวสามสิบกว่าล้านคน
แต่ที่มันมีข่าวออกมาตอนนี้นะคะก็คือ
เขาบอกว่าข้อมูลมันหลุดไปประมาณ๕๕ล้านคน

ไม่คิดว่าข้อมูลเนี่ยมันน่าจะหายไปจากแอปนี้
มันจะหลุดมาจากบ่อพร้อมมันน่าจะเป็นไปไม่ได้
แล้วก็คิดว่าระบบมันมีความปลอดภัยมากนะคะ

การรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ
ก็จะเข้ามาหารือที่กระทรวงสาธารณสุข ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
ก็คือเขาก็ต้องไปตามเช็คกันว่า

แหล่งข่าวระดับสูงมีการออกมาบอกค่ะ
บอกว่าถ้าดูจากข้อมูลอันที่หนึ่ง
คือง่ายหมอพร้อมเนี่ย
ไม่ได้มีข้อมูลคนไทยถึงห้าสิบห้าล้านคน
อย่างที่บอกไปว่ามีเพียงสามสิบสามล้านคนเท่านั้น

ก็เยอะแต่ว่าข่าวที่มันออกมา

แล้วจากการเอาข้อมูลที่หลุดออกไปห้าสิบห้าล้านคน
ถ้าเกิดเอามาจับคู่กับข้อมูลของหมอพร้อมเนี่ย

ไม่ได้มาจากหมอพร้อมของกระทรวงสาธารณสุข
จึงมีการประเมินว่าน่าจะเป็นข่าวเก่าที่
หน่วยงานอื่นถูกแฮ็กข้อมูลไปก่อนหน้านี้

ของพี่เนี่ยจะเป็น อ่าเหมือนแบบโหลดไอ้เจ้าแอปที่มันมี
บัตรประชาชนอะ อ๋อ เออไอ้อะไรนะชื่อดีอ่าอะไรนะ ดีอะไรนะ
เออดีดีดูป้าชื่ออะไรนะดูป้าเออนั่นอ่ะแต่ตอนนี้เขาก็จะไป
นี่ไปแล้วเป็นเป็นไทยไอดีอะไรอย่างเงี้ย
เข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นแบบประชาชนแบบมีทะเบียนบ้งทะเบียนบ้าน
แล้วก็จะมีผลการฉีดวัคซีนมีอะไรขึ้นมาให้หมดเลย เลิศเนอะ
เนี่ยก็จะขึ้นมาให้หมดทั้งหมดเลย ก็มันก็มีข้อมูลอยู่ในนั้น
ระวังแฮกเกอร์มีจริงนะเธอ ทุกวันนี้แฮกได้หมดเนาะ อะไรนะ
อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะโอเค อันนี้น่าจะโอเค อืม สรุปหมอพร้อมยังปลอดภัย
ก็ทาง รัฐมนตรีประจำสาธารณสุขบอกแบบนั้นว่าหมอพร้อมไม่น่าจะใช่นะ
เพราะมีแค่สามสิบกว่าล้านที่เขาพูดไปแฮ็กไปมีห้าสิบกว่าล้าน
แล้วเขาก็อาจมีการอธิบายเรื่องของระบบหมอพร้อมว่ามีส่วนไหนในการที่เข้ามาดูแลระบบบ้างอะไรอย่างนี้
พลิเคชันก็มีธนาคารกสิกรช่วยดูแลตัวของแบบว่าคลาวเองก็มีบริษัทแบบว่ามหาชนเข้ามาดูแลมีระบบความปลอดภัยมากมายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง
ไม่มันก็เริ่มขยับขึ้นแล้วค่ะแองจี้เอ๊ะไม่ลงเลยนะจะอย่าไปพูดอะไรแปลก

เขาบอกวันนี้คุณผู้ชมครับพลตำรวจเอกอาทิตย์ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปราม
การทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะ
ได้มีการนำกำลังเข้าไปตรวจค้นเป้าหมายในกรุงเทพ
รวมไปถึงจังหวัดนนทบุรีนะครับไปจับกลุ่มนายสมประสงค์
อายุ ยี่สิบเก้า ปีรวมถึงนายวัชนันอายุ ยี่สิบแปด ปี
ตามหมายจับในข้อหาร่วมกันทุจริตหลอกลวง
ร่วมกันทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นถูกรบกวนหรือเสียหาย
หลังจากที่ไปพบนะฮะว่าเป็นแฮคเกอร์
จุดเข้าตรวจค้นห้องพักแห่งหนึ่งนะฮะ
ที่แขวงคลองกลุ่มเขตบึงกลุ่มนะครับ

พร้อมกับมีการตรวจยึดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สองเครื่อง
โทรศัพท์มือถือสามเครื่องบีบีกันหนึ่งกระบอก
และจุดที่สองนะฮะก็เป็นห้องพักแห่งหนึ่งครับ

พร้อมกับยึดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ
และหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้องเอาไว้ตรวจสอบ

เข้าไปแจ้งความหลังมีคนร้ายนะฮะ
แฮ็กระบบขโมยข้อมูลค้นรหัสใต้ฝา

นะฮะจำนวน หกหมื่น ครั้ง
เบื้องต้นนะฮะตรวจสอบพบความเสียหายประมาณ ห้าหมื่น บาท
หลังรับเรื่องนะครับจึง จัดกำลังลงพื้นที่
ไปสืบหาเบาะแสกระทั่งพิสูจน์ทราบนะครับ
ตัวผู้ก่อเหตุก็คือสมประสงค์แล้วก็วัชนันเนี่ยแหละฮะ
เนี่ยคุณผู้ชมครับก็ตามภาพนี้เลยนะฮะ
จากการตรวจสอบก็พบว่าสมประสงค์นะฮะ
ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาโท
คณะเทคโนโลยีสารสนเทศของสถาบันแห่งหนึ่งย่านลาดกระบัง
มีความรู้และชำนาญนะฮะเกี่ยวกับระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เป็นอย่างดี
เมื่อสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะบอกว่า
ตนเองนี่แหละเป็นผู้แฮ็กระบบเอง
เพื่อขโมยเอาโค้ดรหัสใต้ฝาเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย

ส่วนนายวัชนันเพื่อนสนิทคนหนึ่ง
เป็นผู้นำไปสแกนแลกเงินรางวัล

สาเหตุที่ทำไปก็เพราะว่าต้องการเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
เนื่องจากยังไม่ได้งานอะไรไม่มีงานอะไรทำเลย
ประกอบว่าอยากจะทดลองแฮ็กตามในสิ่งที่ตัวเองนั้นเรียนมา

เนี่ยนะครับไม่คิดเลยว่ามันจะไปสร้างความเสียหายอะไรไปมากกว่านี้

ทางฝั่งของตำรวจเองนะครับก็ได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปแล้วฮะ
อย่างที่บอก เห็นไหม เราได้จะจับ แม่ ดู

แต่ที่เมืองนอกเขาทำไงรู้ไหม
ไม่รู้ครับ เชิญเลยครับ เชิญครับ จะเล่า ฟังสิกำลังจะเล่า กำลังจะเล่าจะฟัง
เขาจะอันเชิญคนพวกนี้ มารวมตัวกันให้หมดเลย
แล้วก็ตั้งเงินรางวัลแบบว่าคุณใช้ได้ตลอดชีวิตเนี่ย

แล้วก็มนุษย์เรามันไม่สามารถเก็บข้อมูลได้หมดใช่ไหม

มาหลู่รอบเลยแล้วก็เก็บข้อมูลไอ้พวกแฮคเกอร์พวกนี้หมดเลยว่า
เขาไปแฮ็กกันยังไงไปทำยังไงอะไรยังไง
คนละได้เงินก้อนมหาศาลไปเลยอะ
แต่ผมได้ยินมาว่าคนไทยก็มี ใช่ ไม่ใช่ ใช่ไหม ก็ไปแข่งกับเขาด้วยเหรอ
ไม่ใช่ก็คือเหมือนกับว่า ใช้ ใช้แฮกเกอร์ที่ที่เหมือนแบบว่า หมายถึงว่าเป็น แฮกเกอร์
ถูกจับได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเอามา
เหมือนแบบให้ให้มาทำให้กับ ทางทางราชการให้มันร่วมทำงานกับทางราชการเลยอะไรอย่างเงี้ย ให้มาทำให้ดู
แต่ความจริงควรจะแบบว่าให้รางวัลแล้วแข่งกันไปเลยเนาะ
ใช้ความรู้ที่คุณทำได้มา ทำให้มันเป็นประโยชน์ ถูก
อย่าลืมนิดแบบว่าเขาอายุเพิ่งยี่สิบกว่าเขาสามารถแฮ็กได้ขนาดนี้
แล้วเธอคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งแฮ็กเข้าไปในแบงค์เข้าไปในอะไรได้ล่ะ
ก็ต้องสู้กันไงเหมือนเหมือนโจรก็ต้องพยายามพัฒนาเรื่อย
ในฐานะที่เป็นคนสร้างก็ต้องพัฒนาให้ด้วย
มาช่วงต่อไปเนอะ ดมยาดมรอก่อนค่ะ
ทำไมอะทำไมพอห้าสี่สามสองปุ๊บทำไมต้องเงียบอะแม่
เกลียดมัน นี่เขาบอกว่าอย่ามองแต่ภายนอก
ข้างนอกนี่มันดูดีแต่ข้างในมันเลวไงเธอ
เมื่อกี้นะป๋องเมื่อกี้เราไม่ได้ยินพี่พูดความว่าอะไร

พี่พูดรถเมย์พูดที่เมื่อกี้ตอนพักเบรกพี่พูดว่า
ฟังข่าวไม่ได้อยากดูทะเลาะกัน อืม จริงป่ะ อ้าวไปดูข่าวหน่อยนะครับคือหนุ่มสักหน้ายักษ์นะฮะก็ เออ หนุ่มสักหน้ายักษ์อ่าเขาวอนขอบอกว่า หนุ่ม สักหน้ายักษ์ อะไรนะ อ๋อ
อย่ามองคนเราแต่ภายนอกนะบอกวอนสังคมให้โอกาสนะฮะ
คือให้เขาเนี่ยได้ทำงานเลี้ยงครอบครัวบ้างนะครับก็คือผู้ชายคนนี้นะครับ
ชื่อคุณนรงเพ็งกลัดนะฮะอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
ต่อมน่ารักยาย ยาไซโร เดี๋ยวเดี๋ยว

ได้ร้องขอความช่วยเหลือนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ย
คือตัวเขาเองเนี่ยไปสมัครงานหลายที่ปรากฏว่าไม่มีใครที่ไหนรับเขาทำงานเลยนะครับ
เพราะเห็นว่าตนเองนั้นมีประวัติที่ไม่ดี
พอพ้นโทษออกมานะครับแล้วก็มีครอบครัวมีภรรยามีลูก
หลังจากนั้นเนี่ยเริ่มมีการศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณ
ก็เลยทำให้เขานั้นไปทำการศักดิ์ที่ใบหน้านะฮะ
แล้วก็ศักดิ์เป็นหน้ายักษ์
นอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็เริ่มปฏิญาณตนเองว่าตนเองนั้นจะเป็นคนดี
จะหากินสุจริตไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายอีกต่อไปแล้ว

ขายของนะฮะเช่นไก่ย่าง ขนมเปี๊ยะ
ก็เลยพยายามหารายได้จากการไปรับจ้างหรือว่าไปสมัครงาน
แต่ว่าไม่มีที่ไหนเนี่ยเขารับเลยนะครับ
ต่อมาคุณผู้ชมครับภรรยาเนี่ยก็ต้องออกจากงาน
แล้วยังต้องเลี้ยงลูกวัยแปดขวบอีกนะฮะที่กำลังเรียนอยู่
ทำให้ตนเองนั้นเริ่มคิดหนักแล้วก็เครียดมากขึ้น
เคยตัดสินใจจะจบชีวิตตัวเอง

มาคอยพูดและช่วยพูดให้กำลังใจนะครับ
จากนั้นตนเองเนี่ยหันหน้าเข้าวัด

จนกระทั่งมีพระในวัดในสงสาร
เอาอาหารเอาขนมมาให้ตนและครอบครัวนั้นกินนะฮะ

ช่วยให้โอกาสกับคนที่กลับตัวกลับใจเป็นคนดี
อย่ามองแต่ภายนอกว่าเขานั้นเป็นคนขี้คุก
หรือว่าเห็นรอยสักเต็มตัวเต็มใบหน้า
อยากขอโอกาสให้ตนเองนั้นมีที่ยืนในสังคม
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปด้วยนะครับ

ส่วนทางด้านนายดานัยเป็นเพื่อนของป๋องหน้ายักษ์

ป๋องเนี่ยอยู่ในชุมชนบริเวณวัด

ชอบหาเรื่องและข้องเกี่ยวกับยาเสพติด
จนชาวบ้านบริเวณนั้นเนี่ยไม่มีใครเขากล้ามายุ่ง
ถูกตำรวจจับหลายรอบหลายคดี
พูดง่ายก็คือเข้าเรือนจำมามาครึ่งชีวิตแล้วเหมือนกับเป็นบ้านหนึ่ง
แต่พอป๋องมีครอบครัวป๋องเนี่ยปรับปรุงตัวเองใหม่
ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
แล้วก็เริ่มทำมาหากินรับจ้างทำงานแล้วก็ขายของ
เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาขายของไม่ดี
ทำให้ตนเองนั้นรวมถึงทำให้ป๋องเนี่ยนะฮะ
ไม่มีเงินไว้ใช้จ่ายแต่ก็พยายามที่จะหางานทำ
ไปสมัครงานอยู่หลายที่นะครับ
แต่ว่าไม่มีใครที่ไหนเข้ารับเพราะเห็นว่าป๋องนั้นมีรอยสัก
แล้วก็ประวัติไม่ดีนะฮะมีรอยสักเต็มใบหน้า
ทั้งนี้นะครับเพื่อนของผมเนี่ยเริ่มกลับใจแล้ว
แล้วก็ไม่คิดจะหวนกลับไปเกเรไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
คิดว่าอยากให้สังคมนั้นให้โอกาสกระป๋องด้วย
อยากให้โอกาสกับคนที่เขากลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีแล้ว
เพื่อให้คนเหล่านี้ได้มีจุดยืนในสังคมต่อไป
นี่คือเพื่อนของป๋องนะฮะชื่อว่าดนัย ฟังดู ไปฟังกันสักนิดมีเสียงไหมคะ
ป่องก็เป็นเพื่อนกันมาแล้วก็ตอนรุ่นรุ่นเด็กด้วยกันที่วัด
ก็คือเขาอยู่ผมอยู่ในวัดเขาอยู่ข้างนอกก็มาอาศัยอยู่วัดด้วยกันมาเที่ยว
มากินข้าววัดด้วยกันบ่อยครับ

โหสุดๆเลยครับเพื่อนเพื่อนป๋องก็มีนิสัยเกเรพูดตามความเป็นจริงนะเป็นนิสัยเกเร
แล้วก็มีแต่ความเดือดร้อนสร้างความเดือดร้อนเนี่ยผมว่าสังคมน่าจะให้โอกาส
ให้โอกาสคนประมาณเนี้ยที่ว่ามีรอยสักมีอะไรจริงอยู่อาจจะเป็นระบบระเบียบในบริษัทแต่ว่า
บางอย่างอะน่าจะให้โอกาสเขามากกว่า อาจจะทำที่มันเป็นอาชีพสุจริตอะเขาก็อยากจะหาเงินมาจุนเจือครอบครัว อืม นั่นแหละ เขาบอกขอ โอกาสให้กับเพื่อนเขาหน่อย เนี่ย นะฮะ อ่าคือจริงๆก็น่าสงสารนะ นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าคนเราก็
มันก็ผิดกันได้อะ คือ เออมันคือช่วงชีวิตหนึ่งอะ ถ้า ปัจจุบันเนี่ยเขาดีแล้วก็ลองให้โอกาสเขาดูผมว่าทุกคนก็ควรจะได้รับโอกาส อืม
จริงๆไม่แต่จริงๆเรื่องรอยสักเนี่ยก็ ก็เป็นก็ เป็นประเด็นเหมือนกันเพราะว่าหลายคนก็เหมือนกับไปมองว่าเออคุณมีรอยสักเนี่ยมันรับเข้ามาทำงานไม่ได้ นะฮะบางวัดบางวัดน่ะยังไม่ให้บวชเลยนะ เรื่อง ไม่เกี่ยวเลย อืม จริงเหรอ ใช่วัด บางวัดไม่ให้บวชใช่ ใช่
จริง วัดบางวัดไม่ให้บวช พี่เนี่ยแหละ พี่ยังมีรอยสักพี่เคยจะไปบวชแล้วเขาไม่ให้บวชที่วัดนั้นแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยกันละกัน เอออะไรแบบนี้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือก็น่าสงสาร นะก็ลองดูฮะคุณป๋องในเมื่อในอดีตเขายอมรับว่าเขาเคยเป็นคนเลวมาก่อนแต่ใช่ค่ะพี่ มีมี อืม ปัจจุบันเขาปรับปรุงตัวเพื่อลูกเขาวัยแปดขวบเพื่อเมียอยากทำมา
พาเด็กไปทำอะไรอุบัติอุบาท ฉันโทรไปด่านะอาทิตย์ที่แล้วอะ ป๋องป๋องนั้นอะ เอาไปไหนเอาดาราไปไหนหมด ไปอยู่กับป๋องหมดเลย เอออย่าไปเอ่ยชื่อ ป๋องนั้นใช่ไหมป๋องคนนั้นใช่ไหม อืม หมายถึง เด็กของพี่เหรอ แต่อย่าไปเอ่ยป๋องไหนนะ
เดี๋ยวเขาจะรู้ไม่ดีหรอก อืม โอเค อุ้ย วันนี้พี่ป๋องโดน ป๋องเลว จริง ก็บอกแล้วป๋องเมื่อก่อนเป็นคนดีป๋องคนนี้

พี่ยังบอกว่าเป็นเพื่อนพี่นะโอเคเห็นไหมเพื่อน
นะ เออค่าไฟบินค่าไฟ
แต่เดือนนี้ทุกคนสะดุ้งหมดอยู่แล้ว มันต้องสะดุ้งไม่สะดุ้งไม่ได้จริง สะดุ้งเลย

ค่าไฟเนี่ยเดือนนี้ยังไม่ได้ลด จะมีผลลดเนี่ยเดือนหน้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้กรกภเนี่ยเขาเคาะค่าไฟมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเราใช้ไฟหน่วยหนึ่งก็จะอยู่ที่สี่บาทเจ็ดสิบ
ก็เกือบห้าบาทอยู่ดีแหละลงไปกี่สตางค์เองใช่ไหมล่ะ
แต่ยังไม่ใช่มีผลเดือนเมษานะคะมีนาเมษาคุณยังจ่ายค่าไฟเต็มอยู่
ไปมีผลพฤษภาคมถึงสิงหาคม
คือวันนี้ที่ประชุมนะฮะมีมติในสำนักงานกรกภเนี่ยนะฮะ
ประมาณการงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมเนี่ย
จะมีทางการจ่ายภาระต้นทุนที่เกิดขึ้นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ย
ไปดำเนินแต่ที่จริงน้ำมันลงแล้วก็ลงได้แล้วหรอมั้ง
ไปดำเนินการรับฟังความคิดเห็นเนี่ย
ซึ่งก็ได้โพสต์ผ่านทางเว็บไซต์ของกกพเนี่ยว่า
มีนาคมจะแบ่งเป็นสามกรณีอย่างนี้

คุณแปลคุณแปลให้เลยคุณแปลให้เลย

มันเป็นส่วนหนึ่งเราใช้ไฟไปแล้วหน่วยหนึ่งเท่าไหร่

ถูกต้องป่ะแต่ตอนนี้ไม่ต้องรอหน้าร้อน

ต้นทุนสูงเพราะอะไรน้ำมันแพง
แต่วันนี้น้ำมันตลาดโลกมันเริ่มลงแล้วไง

ดีไหม ดีแต่จะจะพูดโปรโมททำไมฉันเสียเงินเนาะ อ๋อเหรอก็จาก

มีหลายอันไงมีหลายบริษัท

คิดเป็นค่าอัตราไฟฟ้าเฉลี่ยนะฮะ หกจุดเจ็ด

ก็จะอยู่ที่ประมาณสี่บาทแปดสิบสี่สตางค์
มันก็จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อหน่วย
อันนี้มันจะเป็นสามกรณีนะครับ

เอาง่ายขึ้นอยู่ประมาณนี้แหละ
เราจ่ายค่าหน่วยกันสรุปโดยรวมเนี่ย

กรณีศึกษามาอืม
ไม่ทำไมเขาไม่เอาแบบค่าน้อยไปเลยอะ
เอาร้อยห้าสตางค์แบบแปดสิบสตางค์ได้ไหม
มันก็เข้าใจว่าค่าต้นทุนมันแพงอะ

น้ำมันมันแพงน้ำมันตลาดโลกเนี่ยมันแพง
สุดท้ายคืออ๋อกรณีที่สามชนะ

ก็ ง่ายอยากจะรู้ว่าค่าไฟตัวเองเท่าไหร่คุณดูเดือนที่แล้ว

มันก็จะมีภาษีตอนจบอีก ค่าไฟเท่าไหร่ตอนเนี้ย

อ๋อเหรอ หลังจากหลังจากหักกบกับโซลาเซลใช่ไหมแม่ เธอโซลาร์แต่

ฉันติดเต็มนะ ถ้าไม่ติดโซลาเซลก็
โอ้น้องสี่สิบเอ็ดองศาน้อง
ทั้งวัน แต่มดดำจริงก็คนอยู่เยอะเหมือนกันนะ

ใช่เพราะว่าแบบเขาชอบมีพวกเพื่อนพวกอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่ด้วยไง
แต่ตอนกลางคืนอะ โจรน่ะเยอะ อ๋อหลังซ่องสุมเหรอคุณแม่ โจรในบ้านเขาเยอะจริง หรือมันแพงตรงหรือเปล่าแม่ตรงส่วนที่แม่ทำแล้วแม่รัก

ก็นั่นน่ะดิก็งง อยู่เอ๊ะ แล้วอ่าน ไปตั้งนานแล้ว ก็งงอยู่นั่นน่ะ แล้ว อ่านข่าวมาตั้งนานไม่ใส่แว่นก็ปวดหัว
อ๋อนะเกี่ยวกับแว่นตาใช่

อะงั้นเดี๋ยวรอดูกันเรื่องค่าไฟว่า

โอ้โหเต็มคาราเบลเนี่ยของจริง
เธอว่าตอนนี้ผลิตไฟฟ้าได้เท่าไหร่

อาจจะมีการเปิดหน้าต่างเพื่อให้ลมมันเข้าบ้านบ้างใช่ไหมคะ ไม่ได้เนอะ

ตอนนี้คือมันประจวบเหมาะรวมกันไปค่ะ

วันนี้โอเคอากาศดีในทุกพื้นที่นะคะ

อันนี้มันเป็นปัญหาใหญ่มาแบบต่อเนื่องเลยนะคะ
ซึ่งอันนี้ทะยานขึ้นอันดับสองเมืองใหญ่
คุณภาพอากาศแย่ที่สุดในโลกเหมือนเดิมนะคะ

มีผลกระทบต่อทุกคนเลย
ซึ่งค่ามลพิษในอากาศของจังหวัดเชียงใหม่
มีอยู่สิบสองอำเภอที่เป็นสีแดง
สีแดงก็คือว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพ
ทุกคนเลยควรที่จะหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ
มีสิบสามอำเภอที่เป็นสีส้ม
อันนี้คือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
ก็คือเอาง่ายก็คือต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ
แล้วก็ควรลดระยะเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งลง

หน้ากากเมื่อออกนอกบ้าน
คือเปิดเครื่องฟอกอากาศ
ปิดหน้าต่างนี่เห็นไหมพี่เพื่อที่จะหลีกเลี่ยง
ให้อากาศภายนอกบ้านที่มันสกปรกเข้ามาในบ้าน
แล้วก็หลีกเลี่ยงการออกกำลังกาย
นอกบ้านหรือว่ากลางแจ้ง
ทีนี้เนี่ยค่ะเขาบอกว่า
ทางนครราชศรีมาโคราชเนี่ยค่ะ

อุณหภูมิสูงสุดของเมื่อวานกับวันนี้

แล้วคืออากาศร้อนจัดแบบนี้

ซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้รับการรักษาแบบทันท่วงทีเนี่ย
มีโอกาสทำให้เสียชีวิตได้ด้วยนะคะ
โอเคถ้าเกิดคุณจำเป็นจำเป็นจะต้องออกกำลังกาย
ควรจะเป็นช่วงแบบเช้าหรือเย็น

โอกาสที่แบบจะเป็นลมไป
เกิดอาการต่างขึ้นมาเนี่ยมันจะลำบาก
ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เขาบอกว่าเป็นคำแนะนำ
ถ้าสมมุติคุณจะทำนะคะใส่เสื้อผ้าสีอ่อนหน่อย

อยู่ในที่ที่แบบอากาศหายเทสะดวก
ลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่ต้องออกแดดกลางแจ้งนาน
แว่นตากันแดดหน่อยกางร่มสักนิดนึง

ดื่มน้ำมากกว่าปกติเพราะว่าเวลามันร้อนมากเนี่ย

ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด

มันทำให้ร้อนไปอีกค่ะแล้วก็อย่าทิ้งเด็กเล็กผู้สูงอายุ
หรือสัตว์เลี้ยงไว้ในรถกลางแจ้ง
เนื่องจากว่าอุณหภูมิภายในรถมันจะสูงกว่าข้างนอก

ขอเตือนไว้เลยว่าทุเรียนเสร็จแล้ว เมื่อวานยังไม่ถึง

สี่สิบจุดเก้า เห็นไหมล่ะฉันบอกสี่สิบ
สูงสุดเมื่อวานอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์แม่

โอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่นึง
ช่วงหน้าคุณมดดำกลับมาคุยเรื่องนั้นใช่ไหม

นะ
เขาเอามาโปรโมทแล้วผมเอากลับบ้านไปอะ เออ

เออแล้วมันก็เหมือนกับมันก็แบบร้อนร้อน

เดี๋ยวจะมีแถลงข่าวของสองค่าย
เพลงยักษ์ใหญ่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ
อย่างเช่นต้องเอาพี่ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่งมาเจอพี่เจเจตริน นะฮะพี่มอสกับพี่ เต๋า เออ มีมอสกับเต๋าอย่างเงี้ยนุกสุธิดากับทาทายัง เด็กยุคเก้าสูงวัยทุกเคเขาถึงจะเข้าใจกันเนาะ อืม มามา มาจากไหน โอ อื้ ม
หรือแบบสองพันสองราตีนะกับเออรี่เบอรี่อย่างเงี้ย เนาะ เออเจ๋งอันนี้
เป๊กผลิตโชคไอซ์สลันยูอ๊อฟปองศักดิ์ แดนบีม เจอใคร เออ ยุคมา
แหม่ม แอมแหม่ม พี่แอมกับพี่แหม่มไงซึ่งพี่แอม แกมมี่ แอมแหม่มแอมแหม่มปุ้ม อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้วอะไรไอ้ โบอ่า มีเต๋าไหมเต๋า พี่แหม่มก็อยู่ อาร์ เอส ถูกต้องไหม โบปาน นี่ โบ
เต๋ามีอ้าวพูดไปแล้วไม่ได้ เต๋ากับมอส เต๋ากับใครเต๋า เอาเต๋ากับมอสเลยใช่ใช่
แล้วมีใครอีก โจ๊กโซคู โจ๊ก โซคูกับ อ่าคู่นี้ต้อง คู่กับอ๋อ ฟลุกไอ้น้ำ
ไม่ทำไม ชอบคู่นี้มากกว่า ประกบกันเลยนะ ต่อไปอันนี้คือ ไฮไลท์
ที่ฉันจะเชียร์ฉันจะไปยืนอยู่หน้า ไฮไลท์ ดังพันกร ไฮไลท์ไฮไลท์ ใคร
อ๊อฟปองศักดิ์ โอ้
ไหมล่ะ ต้องไปเชียร์เพื่อนหน่อย เชียร์ฉันจะไปเชียร์
ฉันจะไปกรี๊ดดังพันกร กรี๊ดกรี๊ดตอนนั้น ฉันจะไปกรี๊ด กรี๊ดให้ดูหน่อยนึง ทุกคนจะอยากรู้ว่าพี่มดจะกรี๊ดยังไง ก่อนไปคุณช่วยกิน

ตะโกนให้ดัง เดี๋ยวเขาจะแถลงข่าวกันอาทิตย์หน้า ค่ะ
คนไปจับตาใช่ไหม ถูกคนก็อาจ

เจเจตรินจะออกมาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นหรือเปล่า

การเข้าร่วมแถลงข่าวดังกล่าวแล้วนะฮะ

ไปเล่น เขาเล่น เขาเล่นแต่ แต่ว่า
ไม่ได้แถลงข่าว ก็เข้าใจเขาแหละเพราะคงยัง ไม่ไปแถลงข่าว
ไม่อยากจะยังไม่พร้อมที่จะ ตอบ ใช่ไหม วันแถลงข่าวคิดว่า น่าจะมี เพราะเขาเป็น ไฮไลท์ ตอนวุ้จะมีศิล
ปินไฮไลท์อีกเยอะ มามามามามามามาจากไหน ทัดทัดทัด เธอไปดูไหม เธอไปดูไหมหนุ่ม เธอจะไปดูไหม อยากคอยฮะ ไปดูดิผมจะไปดูแววตาหน่อย แวว
ตอนนี้ที่เช็คบัตรหมดแล้วนะ

อ๋อเหรออ๋อโอเค ตอนนี้พูดถึงเก้า
คอนเสิร์ตบัตรแบบหมดก็คือมีของแม่ไมโครใช่ไหม

เนี่ยที่หายาก ไม่มีไหมมีไหม ไม่ หมดไปแล้ว

ของเอไทม์โชบิท เออเออเชิญเชิญเชิญ น่าจะมีคอนเสิร์ต Be My Guest comeback หนุ่มกรรชัยกับก๊อฟเบญจพลเนาะ เออนะต้องเอาไปหน่อย อายเขา หนุ่มกรรชัย วี เอส ก๊อฟเบญจพล ไมโครเดี๋ยวสิ้นเดือน

ไม่เดี๋ยวก่อนคือถ้าให้เจ๋งจริงๆนะจ้ะ

โทรหาปาเต็ดเขาเป็นคนโปรดิวเซอร์

แล้วจะมีเฮียกับกูขึ้นไปไหม

แม่แม่ต้องคิดไงว่ามันควรจะนอกจากมีการ
แบตเทิร์นกันแล้วเนี่ยมันต้องมีอย่างอื่นอีกไง เอาพี่ชอตขึ้นไปจัดวิทยุแล้วกันบน โอ้
แต่น่าดูจริง โอ้โหเอาเอา ไม่แต่ของ อาร์ เอส น่าไปดูกว่าเธอหนึ่งเมษาเขาจองบัตรแล้ว ไม่ฉันจอง อ้าวคุณดูเด็กแกรมมี่คุณไปบอกไอ้ คุณนี่มันนะ
เป็นหนัง ไม่กำลังคุยอยากบอกว่าเราอยากไปดูเรื่องนี้ บ้านเช่าบูชายัญ

ใช่คือเรื่องคืออันนี้พี่ได้มีโอกาสคุยคุยอยู่นิด
มันเป็นเรื่องที่เราเคยเล่าในมูไนท์ป่ะ
ไม่พี่รู้สึกแววอย่างนั้น
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่แบบกึ่งเป็นเรื่องจริง

บ้านหลังนั้นเคยมีเหตุเกิดขึ้นมาก่อน
โดยที่แบบว่าตัวเขาเองไปอยู่แล้วไม่รู้
แล้วมันก็เลยทำให้เหมือนกับมีมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นต่างนานาในชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย

น่าดูมาก ไม่มูไนท์ก็ในรายการผีฉันนั่นแหละ

เพราะว่าจำได้เขาเคยไปดูบ้านหลังนั้นคือมันก็จะมียันปัก

เก้าสิบที่ตัดสินใจเซ็นใบหย่ากันไปใช่ไหมคะ
แล้วตอนนี้มีอีกอันนึงคือมีข่าวว่า
กำลังเตรียมจะเลิกราเซ็นใบหย่ากับสามี

เขาบอกว่าเล่าความเจ้าชู้ของสามีกับสาวคนใหม่
เพราะความเจ้าชู้ของผัวตัวดีอีกคู่
เพราะล่าสุดคุณสามีก็ไปมีสาวใหม่โปรไฟล์ดีมีเพื่อนอยู่ในวงการ

วันศุกร์พรุ่งนี้สิวันศุกร์ เออแองจี้ลืม

มดดำจะไปไหนมดดำจะไปอยู่บ้านเช่าบูชายันเหรอ

เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามี มีคุณไปไหน
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะ ไม่คุณไปไหน

เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ว่าพี่มดไปไหน อะโอเคไปแล้ว

สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา